ทางทะเลเองก็ต้องระวังเหมือนกันช่วงนี้หลายพื้นที่นะคะ
คลื่นลมแรงระวังจริง
นี่เป็นเรือนักท่องเที่ยวคุณผู้ชมคะลองดูกันหน่อยค่ะ
มันมีเหตุการณ์ที่เหมือนถูกคลื่นซัดนะโอ้โหซัดเอา

เรืออ่าวท่าเลนนะคะ ที่ตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่ เพราะอะไรก็ขวัญบอกไปตอนต้น เพราะว่าถูกคลื่นซัดจนน้ำมันเข้าไปในเรือ เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางทะเลระหว่างเกาะห้องแล้วก็แหลมหาดนาคนะคะ กัปตันเรือนักท่องเที่ยวสองคน
กับเรือลำนั้นล่ะค่ะโชคดีได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยส่วนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติค่ะคุณวีรศักดิ์ศรีสัจจังบอกแบบนี้บอกว่าจุดตรงนั้นเนี่ยที่เรือไปจมเนี่ยนะคะ
มันเป็นร่องน้ำลึกคาดแบบนี้
คงเจอสภาพลมนั่นแหละแล้วอากาศมันแปรปรวน
ตอนพานักท่องเที่ยวออกไปทะเลนั่นแหละค่ะ
แล้วคลื่นมันก็เลยซัดน้ำเข้าเรือ
จนจมโชคดีตอนที่เกิดเหตุ
มีเรือลำอื่นอยู่ใกล้ก็เลยสามารถที่จะช่วยเหลือกันไว้ได้นะคะ
เจ้าที่อุทยานเนี่ยก็มีการนำเรือไปช่วยโดยขับเรือประคองไปจนถึงฝั่ง
ก็ส่วนความเสียหายความผิดพลาดเขาบอกว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบอีกครั้งว่ามันเกิดจากความผิดพลาดตรงไหน
กัปตันเรือหรือว่าเป็นอุบัติเหตุที่เขาเรียกว่าเหตุสุดวิสัยแบบนั้น
คงต้องระวังเพราะว่าช่วงนี้คลื่นลมในทะเลเนี่ยแรงจริงนะฮะ ใช่ค่ะ
เมื่อวานก็มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นเช่นเดียวกันคือช่วยทันก็ดีไป
ถ้าช่วยไม่ทันแล้วฮะ ไม่อยากจะคิดโศกนาฏกรรมเพิ่งจะเกิดขึ้น ใช่
กับเรือหลวงสุโขทัยไปด้วยนะครับคุณผู้